ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะ

คนบ้านเดียวกันนะครับของคุณไผ่พงศธรแน่นอน
เป็นเพลงที่มีจังหวะโด่งดังมาก

เพลงนี้ทำให้คุณไผ่เนี่ยขึ้นมาเป็น
นักร้องนะครับแถวหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยได้เลยนะครับ
ก็แต่งคำร้องและทำนองโดยคุณวสุห้าวหารนะครับ
ดนตรีในคุณศิลาแรงอาจสาลี

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สามกันแล้ว
เพลงที่๓นี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ทางด้านล่างอย่าลืมอย่าฟังกันเพลินนะครับ
ถ้าคิดว่าร้องได้เสียบได้ไม่ต้องรอให้คุณสรพงศ์เสียบคนเดียวคนอื่นก็เสียบได้
นะครับพร้อมไหมครับคุณไม้ พร้อมนะครับข้างล่างก็พร้อม พร้อมครับ
มาฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลยครับเพลงมาครับ
จะเสียบทุกเพลงก็ยังไม่
เสียบนะคะ ไม่เสียบเลย ไม่มีใครเสียบเลยถึงกับอึ้งกิมกีกันไปนะฮะทั้งหกท่าน
เลยทีเดียว ทำไมคุณหยุดทำไม ผมอยากจะกดแล้วเมื่อกี้ผมขึ้นผิดเลย หอมเอ่ยหอม ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนั้น คุณไม้พอจะเคยฟังหรือว่ามืดตึ๊บหรือว่ายังไง ไหนลองเล่าสู่กันฟังบ้าง เพลง
ทางไปทางใต้บ่อยมาก และเคยไปกราบเป็นประจำ ที่ชาวใต้นับถือมาก ครับบทเพลงนี้น่าจะใช่
สามารถเหยียบน้ำทะเลจืดได้ อ่า
บอกเป็นในกันไว้แสดงว่ารู้จัก
รู้จักกันดี นะฮะร้องได้แน่ๆไหม ค่ะ ได้ไหมถ้าร้องมั่นใจไหม
มั่นใจครับ มั่นใจ มั่นใจถ้ามั่นใจนะครับ
เพลงนี้ฟังไปแล้วจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ฮะ เล็บครับ

แม่เข้มข้นดีเหลือเกิน จริงนะครับ
นี่แค่เพลงที่สามนะครับแหมแบบ
ดุเดือดกันจริงเลยนะครับสำหรับคุณไม้นี่
เลือกที่จะเล่นในเพลงที่สามนี้นะครับ
แล้วตอนนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญนะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
ตัวช่วยทั้งหกแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

ละสามหมื่น แล้วถ้าร้านไม่แตก

เตรียมตัวเล่นเกมไปกับเราได้เลยนะครับ

เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง มาครับ

โชคดีคะ
เนี้ย
คนตาย

ริง ไม่

รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้
คนตายใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
น้องลองแต่งงานดูก็ได้ เพื่อให้หายกังว
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายผ่องแผ้ว เหมือนแก้ว
มั่นใจ เถิดน้องไม่มองมน เมื่อรักคนปากใต้
มั่นใจเสียงแรง

แหม

ถอนหายใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ไม่รู้ว่าเป็นศิลปิน

จริง ๆ แล้วต้นฉบับคือโลมศรีธรรมราช นะ

ว่าคุณไม้เนี่ยมั่นใจและเป็นคนที่ข้อมูล
ข้อมูลดี แม่นแล้วก็แน่นมาก

ผมก็เชื่อว่าคุณไม้น่าจะคิดถูกนะฮะ
มาดูกันเลยครับสำหรับเพลงที่สามนี้นะครับมูลค่า

หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้

มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ

ได้ ได้ ได้